เป็นอุบัติเหตุสลดที่ไม่รู้จะทำยังไง

สาววัยหกสิบสี่ปีนะคะ
จ้างรถหกล้อขนดินมาจะหาถมที่เพื่อสร้างบ้านใหม่
ปรากฏว่าจังหวะที่เดินไปชี้จุดเทดิน

ถอยรถมาอย่างเร็วทับเจ้าของที่ดิน
วัยหกสิบสี่ปีเสียชีวิตเลยค่ะ
สบู่จอมคำสิงวัยหกสิบสี่ปีคนนี้แหละค่ะ
สภาพเนี่ยถูกล้อรถทับตั้งแต่ศีรษะคอลงมาจนถึงช่วงอกเละไปหมดเลยนะคะ
นายบัชชาจอมคำสิงวัยเจ็ดสิบห้าปีพี่ชายเล่าให้ฟังว่า
น้องสาวเนี่ยว่าจ้างรถหกล้อขนดินมาถมที่จะสร้างบ้านหลังใหม่
จังหวะรถขนดินเข้ามาเนี่ยน้องสาวก็เดินไป
ชี้จุดให้ดูว่าจะให้เทดินถมดินตรงนี้
แต่คนขับรถนะคะรีบถอยรถมาอย่างเร็ว
เพื่อกันรถติดลมในจุดที่เทดินเอาไว้ก่อนหน้า
แล้วไม่ทันเห็นผู้ตายก็เลยชนจนผู้ตายล้มลง
แล้วเหยียบซ้ำอย่างแรงที่ล้อรถยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะ
คนขับคือนายปราโมทค่ะพอรู้ตัวว่าถอยทับเจ้าของที่ดินอะ
รีบลงจากรถมาดูเลยพอเห็นสภาพเจ้าของที่ดินเท่านั้นแหละค่ะ

ชาวบ้านก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
หลังจากฟื้นแล้วตำรวจโรงพักร้อยเอ็ดก็เข้าไปสอบปากคำ
และแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย